กรณีที่หญิงสาววัย สามสิบแปด ปีที่นครศรีธรรมราชขับรถยนต์พุ่งชนร้านอาหารจนพังเสียหายไปทั้งร้านนะครับ
คนขับรถบอกว่าเป็นเพราะว่าเบรกค้างนะครับก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้น
แต่ว่ากูรูด้านรถยนต์ชี้ว่าสาเหตุนั้นน่าจะมาจากการที่คนขับตกใจมากกว่าแทนที่จะเหยียบเบรกไปเหยียบคันเร่ง

นี่คือสภาพความเสียหายบริเวณด้านหน้าและภายในร้านอาหารร้อยล้าว
ภายในตัวเมืองนครศรีธรรมราชที่ข้าวของกระจายเกลื่อน
โดยเฉพาะกระจกด้านหน้าของร้านพังทั้งแถบ หลังหญิงสาวรายหนึ่ง ขับรถเก๋งมาตามถนน
ขณะเลี้ยวตัวเธออ้างว่าพยายามจะเหยียบเบรกแต่คันเร่งค้างทำให้ตัวรถวิ่งข้ามเกาะกลางถนนแล้วพุ่งชนร้านเสียหาย
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวานนี้ที่ตำบลคลังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช เคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
เนื่องจากทางร้านยังไม่เปิดให้บริการลูกค้า สอบถามคนขับรถเก๋งคือนางสาวพิญญาทองมาอายุ สามสิบแปด ปีทราบว่า
ตัวเธอกำลังขับรถยนต์สีฟ้ามาตามถนนเพื่อไปธุระ โดยขับรถออกจากซอยตรงข้ามร้านอาหาร เพื่อเลี้ยวขวาขึ้นบนถนนท่าโพ
จังหวะนั้นได้ชะลอรถและเหยียบเบรกก่อนจะเลี้ยวขวาขับรถขึ้นบนถนน แต่ปรากฏว่าจู่ๆรถเกิดกระชากพุ่งไปข้างหน้า ข้ามถนนขึ้นเกาะกลางถนน
ชนกระจกด้านหน้าร้านทะลุเข้าไปในร้านชนข้าวของภายในร้านเสียหาย ส่วนสาเหตุคาดว่าเป็นระบบของรถโดยตัวเธอมั่นใจว่าได้เหยียบเบรกเพื่อต้องการชะลอรถก่อนเลี้ยวแต่รถเกิดกระชากพุ่งไปข้างหน้าและชนร้านอาหารดังกล่าวส่วนความเสียหายตัวเธอแจ้งบริษัทประกันแล้วและจะรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น
ด้านผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของร้าน โดยนายธนดลดาวมณีอายุ สามสิบสอง ปีเจ้าของร้านอาหาร เล่าเหตุการณ์นาทีระทึกว่า
ก่อนเกิดเหตุขณะกำลังจัดเตรียมร้านเพื่อเปิดบริการลูกค้าเวลา สิบ โมงเช้า
จังหวะนั้นได้มีรถยนต์เก๋งคันเกิดเหตุไม่ทราบว่าขับมาจากทางไหน
เห็นรถขับขึ้นเกาะกลางถนนแล้วพุ่งชนทะลุกระจกหน้าร้านเข้ามาจนข้าวของภายในร้านได้รับความเสียหาย
จากนั้นรถได้หยุดจอดแน่นิ่งอยู่ภายในร้าน
โชคดีที่จังหวะที่รถพุ่งชนเข้ามายังร้าน
ยังไม่มีลูกค้าเข้ามารับประทานอาหารจึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ส่วนตัวเขากระโดดหลบเข้าไปหลังร้านได้ทันจึงไม่ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน
ส่วนความเสียหายทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนบาท
โดยหลังเกิดเหตุสาวเจ้าของรถได้เรียกบริษัทประกันเพื่อทำการชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นแล้ว
พร้อมยืนยันเหตุการณ์นี้ไม่อยากให้เกิดแต่เกิดจากเหตุสุดวิสัยจนไม่สามารถควบคุมรถได้
เพื่อไขข้อข้องใจว่าสาเหตุที่ทำให้สาวรายนี้ขับรถชนร้านอาหารว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
กูรูด้านรถยนต์และนักจัดรายการวิทยุชื่อดัง นายวรพลสิงห์เขียวพงศ์ออกมายืนยัน
เรื่องนี้ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนไม่ใช่คันเร่งค้างอะไรทั้งสิ้น
แต่เกิดจากคนขับรถเองอาจเกิดความตกใจจะเหยียบเบรกแต่ดันไปเหยียบคันเร่งก็เท่านั้น
พร้อมให้นึกภาพตามถ้าพยายามจะเบรกแล้วรถจะขับพุ่งไปได้อย่างไรถ้าไม่เกิดจากความตกใจ
พร้อมแนะว่าหากเจอเหตุการณ์เช่นนี้สิ่งแรกต้องตั้งสติและเหยียบเบรกเต็มแรง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน